ว่าไงนะไม่ได้ยิน

แต่ว่างวดนี้เนี่ยพี่ฮายอาภพรเขาบอก

เด็กกันนะเพราะว่าเซ็งดราม่า

พร้อมกับเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า

แต่ก็ยังซื้อลอตเตอรี่
อุดหนุนรัฐบาลเป็นชุดใหญ่
ตลอดเลยนะแถมถูกบ่อยซะด้วยคุณ

ใครอยากรู้ว่าพี่ฮายเขามีเคล็ดลับ
ในการถูกลอตเตอรี่ยังไงบ้าง
มาฟังกันค่ะ ตอนนี้ไม่ซื้อหรอกเป็นใบๆอะ ซื้อเป็นชุด ไม่โพสต์เดี๋ยวก็เอามาเมามอยกันอะ

ขนาดติดไว้ เออคันๆแบบคันๆ
บางทีมันถูกทิ้งหวยชุด

บางทีก็ได้รางวัลที่ห้าอย่างนี้

แล้วมันหลายใบแต่ถ้าใบเดียวมันไม่คุ้มไง

หัวชุดอะเอามาเอามาอย่างนี้

ถ้าคนมายื่นให้เนี่ยอันนั้นถูกแน่

ก็คือถ้าเขายื่นให้อันนั้นถูกแน่

ของอย่างนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ

วาสนาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องเป็นดวงด้วย
จริงเพราะว่าบางคนก็ถูกบ่อยจัง
บางคนโอ้ยซื้อแทบตายก็ไม่ถูกเลยก็มี

มันก็มีนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกซื้อหรืออะไร
ก็อย่าให้เกินกำลังของตัวเอง

แต่บางคนมีเงินน้อยไปกู้หนี้ยืมสิน
แล้วมาซื้อแบบนี้ระวังชีวิตจะพังเอานะคะ